มีเหตุรถกระบะขับป่วนชาวบ้านในพื้นที่ฉะเชิงเซาสองคันในคืนเดียวนะครับ
โดยคันแรกนั้นถูกตามขับไปชนถึงในบ้านด้วยกันส่วนอีกคันหนึ่งไปเจอที่ท้องถนนนะครับ

นี่เป็นวินาทีที่รถกระบะคันสีขาวแต่งซิ่งได้ขับมาปาดหน้ารถของผู้เสียหาย
ที่ระหว่างขับอยู่บนถนนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ซึ่งในคลิปแม้จะไม่เกิดอุบัติเหตุเฉียวชน
แต่นี่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด
เพราะในเวลาต่อมารถกระบะคันนี้ได้ไล่ตามมาก่อเหตุชนท้ายรถโตโยต้ายาริสสีขาว
ที่มีนายวัชระสว่างพงศ์เป็นคนขับและเป็นเจ้าของกล้องหน้ารถ
ซึ่งตัวเขาได้เปิดเผยว่ายังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะตัวเขานั้นไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้กระบะคู่กรณีโกรธแค้น
ถึงขนาดต้องตามมาไล่ชนถึงหน้าบ้าน
เขาปาดปุ๊บผมบีบแต่บีบแต่แป๊ด
แค่นั้นนะครับพี่เขาเบรกให้ผมชนเลยเขาเบรกให้ผมชนแต่แต่ผมเบรกเบรกเบรกทันไม่ได้
ผมเขายังไงนี่นะเขาก็เขาก็เดินใส่เกียร์เดินหน้าไปต่อ แค่ระยะไม่เกินห้าสิบเมตรครับเขาเบรกอีก เบรกให้ผมชนอีกทีเนี้ยผมเกือบชนเลยพี่

เขาตีไฟผ่ามาจอดกลางถนนเลยครับ

ใช่ผมเห็นผมเห็นเขาเหมือนคนเมาใช่ผมเห็นท่าไม่ดีผมก็
ผมก็ถอยออกถอยออกห่างมาเขาเดินมาทุบกระจกผมปั้ง
ผมเห็นท่าไม่ดีผมหักหักซ้ายแล้วก็ออกมาครับ
เขาหักปุ๊บ พุ่งมาผมผมอะขี่เข้ามาผมก็จอดตรงนี้แล้ว

เขาหันพุ่งปู๊ดปุ๊บชนผม

ของระเนละนาดเลยครับเขาชนหมดเลย
ส่วนคลิปวิดีโอนี้ที่เห็นว่ารถกระบะคันสีขาว

และถอยหลังมาชนรถคู่กรณีนั้น
จากการตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่
ระหว่างอำเภอบ้านโพและอำเภอบางประกงพบว่า
เหตุการณ์แรกและเหตุการณ์ถอยหลังชนนั้น
รถกระบะคันสีขาวคันที่ก่อเหตุคือรถคันเดียวกัน
ที่ถูกชนจนท้ายบุบนั้นเกิดขึ้นช่วงสามทุ่มครึ่ง
ส่วนเหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์แรก
เพียงสิบห้านาทีซึ่งสภาพรถของคันที่สอง
คือฝากระโปรงหน้ารถพังเสียหายยับเยิน
สำหรับเหตุการณ์ที่สองนางวันนาดีจำนง
เจ้าของคลิปวิดีโอนี้ได้เล่าว่า
ขณะกำลังเปิดไฟเลี้ยวเพื่อรอจังหวะข้ามถนน

มาจากทางโค้งมาด้วยความเร็วสูง
ก่อนเสียหลักและขับข้ามเลน
จนหัวรถเกิดการเฉียวชนกัน
แต่กระบะคันขาวกลับไม่จอด

และบันทึกคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน

กลับถูกรถกระบะคันขาวทั้งเร่งเครื่องใส่

เขาก็ขับกำลังจะเข้าในบังเกลือมกัน

แล้วก็เขาก็เบียดเข้ามาที่รถหนู
คือชนเข้ามาแล้วเขาก็ไปจอดตรงหน้าโรงงานที่จะว่าที่เลยหมู่บ้านไปนิดนึง
หนูก็คิดว่าเอ๊ะเขาน่าจะจอดที่จะเคลียร์
แล้วทีนี้ก็เลยแฟนก็บอกตัดสินใจว่าให้วนรถกลับ

คิดว่าเขาจะเอายังไงกันแน่อะไรอย่างนี้

แล้วขับไปอีกแป๊บนึงเขาก็เหมือนแบบเบรกอะค่ะเบรกเพื่อแบบที่จะให้เหมือนแบบ

แล้วเขาก็เบิร์นยางเบิร์นแบบเสียงดังมากเลยตามในคลิปมานะคะ
แฟนก็เลยแบบตัดสินใจว่าต้องถอยรถ
พอถอยถอยทีนี้เขาก็ถอยมาอีกเหมือนกันนะคะคือถอยมาแรงมากแล้วก็
ชนเข้ามาค่ะตามในคลิปเลยค่ะ
จากเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ
เพราะผู้ก่อเหตุจงใจก่อกวนผู้เสียหาย
ให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะคล้ายกัน
โดยผู้เสียหายทั้งสองรายยืนยันว่า

หรือมีปัญหาอะไรกับเจ้าของรถกระบะคันสีขาวคันนี้
ส่วนความคืบหน้าในการตามตัวกระบะหัวร้อนรายนี้นั้น
ทางตำรวจอยู่ระหว่างรอคนขับรถกระบะติดต่อ
เข้าให้ข้อมูลเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
โดยตำรวจให้เวลาในการเข้าพบเพียงสามวัน

เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป